ท่านผู้ชมครับดูช่างแอร์หน่อยลูกค้าเนี่ยเขาบอกให้ไปล้างแอร์ที่ห้องให้หน่อย
ลักษณะเหมือนกับคอนโดหรือห้องพักอพาร์ทเมนต์ก็แล้วแต่มาถึงห้องอุ้ย
คือข้าวของมันเยอะมากในห้องอะ เยอะไปถึงระเบียงที่จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่
ตัวเครื่องแอร์จะอยู่ในห้องใช่ไหมแต่ล้างแอร์นี่ต้องล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ด้วย
โอ้โห เป็นห้องที่มีคนอยู่ใช่ไหมคะ ก็
จะอยู่ตรงไหน แล้วจะอยู่กันยังไงอะ มีคนเขาจ้างมาล้างแอร์
สงสัยเหมือนช่างแอร์เลย แล้วเวลาเขาอยู่เขาอยู่ยังไงนี่มาล้างแอร์คือจะเปิดแอร์ให้ ให้ของหรือว่าเจ้าของเขานอนตรงไหนของห้องเนี่ย ค่ะ
นี่นี่ในคลิปตรงนี้มีเสียงไหมเอาลองฟังเสียงหน่อยได้ไหม
เขาเปิดเพลงไว้นี่เห็นไหมเอาเป็นว่านี่คลิปแรกที่เข้ามาถึงห้อง
เขาบอกโอ้โหของมันเยอะไปหมดถึงระเบียงอะ มีอีกคลิปนึงนี่นี่พอเริ่มทำนี่ปรากฏว่ามีน้ำไหลออกมาจากแอร์
จนเป็นคราบที่ผนัง เขาก็โพสต์บอกเอายังไงดีวะ นี่เห็นไหม อืมดูดูคราบ
เอายังไงดีไอ้เสือจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คือคงไม่ได้ล้างนานมากคือถ้าล้างไปเรื่อยๆเนี่ย อืม
น้ำที่มันไหลลงมาเนี่ย ไปทำผนังเขาเปื้อนอีก พังอีกอันนี้มันเดี๋ยวมันซวยมันต้องมานั่งชดใช้อะไรอย่างนี้อีก
จะเอายังไงดีสุดท้าย ทีมช่างแอร์ทีมนี้ตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่าถอดแอร์เลย ถอดไปไปล้างที่ร้าน ค่ะ
เอาไปล้างเอาไปซ่อมอะไรจนเรียบร้อย แล้วเอามาส่งคืนดีกว่าง่ายกว่า นี่
อย่างมากก็แค่เอามาติด คือเพราะทำงานที่นี่มันไม่สะดวกมันหาที่ยงที่ยืนลำบาก
พอเอามาติดให้ก็โพสต์เอาไว้บอกซ่อมเสร็จแล้วนำมาติดตั้งคืนเจ้าของ อ่า ค่ะ
ใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหมเติมน้ำยาแอร์อะไรด้วยนี่ฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยวันที่เอาแอร์กลับมาติดคืนให้กับเจ้าของห้องเนี่ย
ช่างแอร์ทีมนี้นะพี่ช่างแอร์เขาบอก นี่เห็นไหมถุงมงถุงมืออุตส่าห์เตรียมอุปกรณ์มา
ตั้งใจว่าไหนก็ไหนทำความสะอาดห้องให้เจ้าของห้องเขาหน่อยดีกว่า เหรอคะ
นี่บอกผมเอาแอร์มาติดให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ด้วยดีไหมฮะ

เขาอาจจะชอบอยู่แบบนี้ เขาบอกไม่ต้อง อ้าวนี่ฮะ ค่ะ
ช่างแอร์เขาก็ดูแลให้อย่างดีนะเซอร์วิสน่าดูเลย ก็แอบเป็นห่วง
มัยของคนที่อยู่ห้องนี้ อาจจะเช่าไว้เก็บของหรือเปล่าไม่รู้